คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางดึกนะครับ
เพราะว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เข้าปั๊มไปเติมน้ำมัน สี่สิบ บาท
แต่ปรากฏว่าไม่จ่ายเงิน
เด็กปั๊มทวงถามนะครับเกิดการโต้เถียงกัน
วัยรุ่นนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่
ชกต่อยเด็กปั๊มใช้อาวุธมีดแทงนับสิบแผล
คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊ม
ให้เห็นเหตุการณ์กันนะฮะ ผมจะรีบสอบทิ้งไว้
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือจังหวะตรงนี้นะฮะ
นอกจากชกต่อยกันแล้วนะครับเด็กปั๊มก็จะสู้ไม่ได้

ปรากฏว่าวัยรุ่นที่มาเติมน้ำมันแล้วก็ชักดาบเนี่ยนะฮะ
เอามีดออกมาคุณเอามีดออกมาแทงเด็กปั๊มเลยนะฮะ
เด็กปั๊มพยายามเอามือปัดมีดเล่มหนึ่งแล้ว
ปรากฏว่าคนร้ายมีมีดสองเล่มคุณ
ใช้มีดอีกเล่มแทงแทงจ้วงแทงนับสิบแผล
แล้วก็เด็กปั๊มหรือว่านายสารวุฒิลูกศรเขียว
ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่หน้าห้องกระจก
ภายในตัวอาคารอาคารเดี๋ยวตอนวิ่งไป
คือเขาถูกแทงไปหลายแผลแล้วนะ
สุดท้ายยังไปถูกไล่แทงกันในหน้าห้องกระจกหน้ามินิมาตรอีก
แล้วก็เป็นจุดเสียชีวิตนะครับ

แล้วก็ตอนประมาณสักตีสองกว่า
คือทางด้านของตำรวจของสพสามโคกนะฮะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนปฐุมธานีสามโคก
ที่ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ตำรวจก็รุดไปตรวจที่เกิดเหตุ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
แล้วก็อาสาสมัครมูลที่ร่วมกับตันยูด้วยนะครับ

ก็พบศพของนายสารวุฒินาควิชัย
อายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันสภาพนอนจมกองเลือด
อยู่บริเวณหน้าประตูกระจกเข้าออฟฟิศ
เสื้อยืดคอปกสีดำกางเกงขายาวสีดำ

ตามสภาพร่างกายก็ถูกแทงด้วยอาวุธมีด
เข้าที่ต้นคอขวาสี่แผลคุณ
อกขวาหนึ่งแผลใต้สะดือหนึ่งแผล
ชายโครงซ้ายสองแผลแล้วก็ด้านหลังสองแผล
รวมทั้งหมดสิบแผลนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะฮะพบมีดสปาต้าตกอยู่หนึ่งเล่ม
เป็นมีดของคนร้ายแล้วครับแล้วก็รองเท้าของคนร้ายหนึ่งคู่

พบโทรศัพท์มือถือพร้อมไม้เซลฟี่
แล้วก็ปลอกมีดตกอยู่ที่บริเวณลานเติมน้ำมันนะครับ
จากการสอบถามคุณป้าอำพรบรรลือเขต
ซึ่งเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะฮะ
คุณป้านะคุณมือไม้สั่นตัวสั่นด้วยอาการตกอกตกใจ
เพราะเห็นการก่อเหตุคาตาเห็นคนเสียชีวิตคาตา
แล้วก็ตอนนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยอะไรได้
จากตะโกนบอกคนร้ายอย่าทำเขาอย่าทำเขานะครับ
คือคุณป้าอำพรก็ทำงานอยู่กะเดียวกันกับผู้ตายแล้วครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือมีชายวัยรุ่นอายุประมาณสักยี่สิบปีเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินเข้ามาเติมน้ำมันในปั๊ม
ที่ตู้ห้านะฮะตู้จ่ายน้ำมันที่ตู้ห้า
นายสารวุฒิเด็กปั๊มผู้ตายก็ไปเติมน้ำมันให้
สรุปเป็นเงิน สี่สิบ บาทนะครับก็ลิตรกว่านะฮะ
พอจะเก็บเงินตัวคนร้ายไม่ยอมจ่ายเงิน
แล้วก็ควักมีดสปาต้าออกมาขู่บอกว่าจะไม่จ่ายเงิน
ทีนี้ป้าอำพรก็เห็นว่านายสารวุฒิผู้ตายเนี่ย
ก็ยืนเถียงกับคนร้ายรายนี้คุณป้าก็จะเดินเข้าไปหา
ปรากฏว่านายสารวุฒิก็เป็นห่วงคุณป้าเหมือนกันนะ
ก็เป็นห่วงคุณป้าบอกคุณป้าไม่ต้องเดินเข้ามาไม่ต้องเดินเข้ามา
เดี๋ยวจัดการเองนะครับโบกมือมาให้ป้าเข้ามายุ่ง

แต่จากนั้นนะฮะคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากปั๊ม
แล้วเวลาประมาณยี่สิบนาทีผ่านไป
ปรากฏว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์วกกลับเข้ามา
กลับเข้ามาเจอนายสารวุฒิชกต่อยนายสารวุฒิทันที
แล้วใช้มีดจ้วงแทงนายสารวุฒิไปหลายแผลนะครับ
เอามีดมาจี้ ค่ะแล้วป้าเดินเข้าไปเด็กบอกเด็กคนร้ายบอกอย่าเดินมาอย่าเดินมาป้าแต่ป้าก็เลยไม่เดินสักพักหนึ่งเขาก็ไป พักใหญ่ๆมาอีกตอนที่มันถึงตรงตู้เนี่ยต่อยต่อยสามสี่

คว้ามีดคว้ามีดแทงอะค่ะ แล้วก็คนเจ็บก็วิ่งหนีไปนู่นพอวิ่งหนีช่วยด้วยช่วยด้วยไม่
ช่วยเลยก็เข้าไปข้างในนะคะ
โทรเรียกแจ้งตำรวจ ค่ะ
เนี่ยป้าก็เสียขวัญเหมือนกันนะ

บอกว่าเฮียเคยบอกไว้หมายถึงเจ้าของปั๊ม
ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์กรณีแบบนี้
เราต้องเอาความปลอดภัยของเด็กปั๊มทุกคนเป็นหลัก
แล้วนี่ดูสิสี่สิบบาทแลกกับชีวิตอะ

บอกว่าโอ้โหเห็นเหตุการณ์คาตาเลยนะครับ
คนร้ายก็ชก
ชกต่อยนายสาราวุฒิจนล้มแล้วก็ไล่แทงไล่แทงล้มลุกคลุกคลาน
จนนายสารวุฒิวิ่งหนีแต่คนร้ายก็ยังตามเข้าไปแทงซ้ำอีกนะครับ
ป้าได้แต่ร้องบอกว่าอย่าทำเขาเลย
อย่าทำเขาเลยร้องไห้ให้คนช่วยเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นคือที่ปั๊มมีเพียงพนักงานทำงานกันอยู่สามคน
รวมถึงคนตายด้วยแล้วก็ป้าก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ป้าก็เลยวิ่งไปตามลูกชายเพราะลูกชายรอรับป้ากลับบ้าน
ลูกชายนอนรออยู่บนรถ
ป้าก็เลยวิ่งไปตามลูกชายให้ลูกชายช่วยหน่อย
แล้วก็ลูกชายก็เลยแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ครับนายอนุสักนักรบน้องชายต่างบีดา
ของนายสารวุฒิผู้ตายนะฮะก็ให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าเมื่อประมาณเดือนมกราคม
พี่ชายก็เคยมีเรื่องชกต่อยกับรอปภศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่ง

แล้วก็ทราบภายหลังว่ารอปภคนดังกล่าวถูกให้ออกจากงานแล้ว
นักข่าวของเราก็ถามนายอนุสักบอกว่า
พี่ชายผู้ตายไปมีเรื่องกับรอปภ.
ที่ศูนย์รถยนต์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วรอปภถูกให้ออกจากงานเนี่ย
เกี่ยวกับการที่ทะเลาะวิวาสกับผู้ตายหรือเปล่า
น้องชายบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาโดนไล่ออกไป

แต่ไม่เกี่ยวกับกรณีทะเลาะวิวาสกับพี่ชายนะฮะ
แล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการเสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับ
แต่ทีนี้อยากให้ตำรวจสอบสวนนะฮะได้ทำการสอบสวนก่อน
รวมถึงอาจจะต้องสอบสวนรอปภ.
คู่กรณีที่เคยมีเรื่องกับพี่ชายเมื่อเดือนมกราคมนี้ด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
โดยเฉพาะคุณป้าอำพรเมื่อสักครู่นี้
และจะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เราก็เพิ่งได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันเมื่อกี้นะฮะ

ส่วนนี้คุณป้าเนี่ยโอ้โหร้องห่มร้องไห้เสียขวัญแล้วก็เกือบจะเป็นลมเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ใช่แล้วก็เห็นบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเมื่อเช้าก็มีไปก่อเหตุอีกเนี่ยนะคะ
จนล่าสุดนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วเดี๋ยวรอรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ